คุณผู้ชมครับเรามาติดตามความคืบหน้าเหตุใหญ่ที่นราธิวาส
ก็คือโกดังเก็บพลุและประทัดระเบิด
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะจริงแล้วตามความคืบหน้าในวันนี้เนี่ย
ช่วงเวลาสักประมาณสิบโมงซึ่งมันผ่านไปแล้วแหละ
คือเจ้าของโกดังเขาจะต้องเข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
รับทราบข้อกล่าวหานะคะแต่กลายเป็นว่ายังไม่มาปรากฏตัว
โดยเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านของผบชภาคเก้านี้นะคะ

เพราะเลยเวลาแล้วนะนัดหมายกันสิบโมงนี่เที่ยงแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเราก็ต้องตามดูกันต่อว่าตกลงจะมาไหมนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะมันมีคลิปคลิปหนึ่งที่กำลังแชร์ว่อน
อยู่ในโลกออนไลน์ตอนนี้ซึ่งถูกระบุว่า
เป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็นชาวมาเลเซียท่านหนึ่ง
ส่งให้กับนะคะแหล่งข่าวนะคะซึ่งก็เป็นผู้สื่อข่าวนะคะ

แล้วก็บอกว่าเป็นภาพของการรีวิวคุณน่าตกใจมากเลยนะ
คลิปคลิปนี้คือการรีวิวโกดังภายในโกดังเป็นการรีวิวสินค้า
ว่ามันมีอะไรบ้างในกล่องจำนวนมากมายแบบนี้
แล้วมีการแพลนกล้องไปทั่วๆ มีการอธิบายเป็นภาษามาลายูค่ะ
จากในคลิปคุณผู้ชมจะเห็นนะว่ามีสินค้าบรรจุอยู่ในกล่องลังกระดาษ
ตั้งซ้อนเรียงกันเป็นจำนวนมากนะคะ
ซึ่งด้านในถูกระบุว่าเป็นพลุแล้วก็เป็นดอกไม้ไฟ
ที่ทางด้านของเจ้าของโกดังเนี่ยเขาสั่งมาเก็บเอาไว้แถวนี้
เพื่อเตรียมส่งขายให้กับชาวมาเลเซีย
อย่างที่บอกค่ะโกดังที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าของมีการขออนุญาต
เปิดเป็นร้านขายสินค้าการเกษตรของใช้ในครัวเรือน
แต่ไม่ได้มีการขออนุญาตในการเก็บวัตถุเชื้อเพลิงดินประสิวหรือระเบิด
ซึ่งก็ถือว่าตรงนี้ผิดกฎหมายแน่นอนนะคะ
อย่างที่บอกค่ะว่าตัวนายสมปองนกุลอายุ สี่สิบสอง ปี
และนางสาวปิยนุษพึ่งวิรวัฒน์อายุสี่สิบสองปี
มีการติดต่อเข้ามานะคะกับทางตำรวจ
บอกว่าจะเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแต่

ยังไม่รู้ว่าตกลงจะปรากฏตัวไหมนะคะภายในวันนี้
ทีนี้เนี่ยทางด้านของอธิบดีกรมการปกครองค่ะ
ก็มีการออกคำสั่งมาแล้วนะคะว่า
ให้ทุกอำเภอในประเทศย้ำ

แล้วก็จำหน่ายประทัดและดอกไม้เพลิงด้วยนะคะ

สุไงโกลกนราธิวาสมีร้านค้าที่ขึ้นทะเบียนว่า
จำหน่ายประทัดดอกไม้ไฟจำนวนห้าสิบสองแห่ง
โดยข้อเท็จจริงยังมีสถานที่เก็บพลุประทัดดอกไม้เพลิง
ที่เป็นโกดังและยังไม่แจ้งอีกด้วยนะคุณ

เรื่องของการที่มีข้อมูลในโลกโซเชียลออกมาแฉ การ
ใจส่งใจ เรื่องสวยด้วย
เกี่ยวกับการขออนุญาตในการเก็บพลุ

เมื่อเช้านี้ทีมข่าวของเราก็ไปดูความเสียหายอีกจุดหนึ่งคือ

โรงเรียนบ้านมูโนะอยู่ในพื้นที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยคุณ
อาคารเรียนฝ้าเพดานถล่มกระจกแตก
โครงสร้างบ้านพักครูพังทั้งหมด

มูลค่าความเสียหายรวมกว่า สาม ล้านบาท
คุณผู้ชมแล้วเด็กจะเรียนกันยังไงนะครับ
ผู้มนวยการโรงเรียนบ้านหมู่โนะนะครับ
เปิดเผยนะครับว่าทางโรงเรียนจำเป็นต้องประกาศปิดโรงเรียนฉุกเฉินเป็นเวลาสองสัปดาห์
ตั้งแต่วันที่ สาม สิงหาคมนี้นะครับ
โดยจะให้นักเรียนเรียนแบบผสมผสานก็คืออะไรคุณ
ก็คือเรียนทั้งออนไลน์ เออ ออนไลน์แหละ
อนไซต์เรียนได้ส่วนหนึ่ง
นักเรียนประถมเรียนครึ่งวันเช้า
นักเรียนมัธยมเรียนครึ่งวันบ่าย
คือต้องจัดสรรปันส่วนกันแล้วล่ะในการเรียนการสอนให้กับเด็กนะครับ

ยนุชหรือเจ๊หลินเนี่ยนะคะ จะมาพบตำรวจ เห็นบอกว่าตั้งแต่ สิบโมงเนี่ยไร้วี่แววนะคะ ของการเข้ามาของสองสามีภรรยาคู่นี้ แล้วก็มีราย
เดียวกันวันนี้ทางตำรวจสภ.มูโนะมีการจัดชุดพนักงานสอบสวนให้
ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุโกดังพลุระเบิดเนี่ย

ใช่ฮะ ก็มีชาวบ้านเริ่มทยอยเข้าแจ้งความกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
และอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะว่าตอนนี้ทางโซเชียลทางเฟซบุ๊กหนึ่งได้ออกมาแฉ
คุณผู้ชมออกมาแฉแบบนี้นะฮะ
เรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบต่อนะเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบต่อย้ำนะครับแฉว่าเจ้าของโรงงานเนี่ยนะฮะ
จ่ายเงินให้ตำรวจสพจุดในพื้นที่ ประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือนโอ้โห
เพื่อดูแลธุรกิจสีเทาโดยจะมีจ่าคนหนึ่งนะฮะ
คอยเก็บเงินผู้ประกอบการธุรกิจสีเทาในพื้นที่ตำบลมูโนะทั้งหมด
โอ้โหแล้วยังแฉยาวร่ายยาวนะว่าปัจจุบันเนี่ยเจ้าของโรงงานพลุเนี่ย
จ่ายเงินดูแลตำรวจในพื้นที่ให้กับสพหนึ่งเนี่ย
โอ้โหเป็นเงินมหาศาลต่อเดือนเหมือนกัน ค่ะ
อย่างที่บอกไปเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ขึ้นมา
เพราะว่ามีความสูญเสียเยอะก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อด้วยนะฮะ
แล้วอย่างหนึ่งนะคุณบุ๊คคือประชาชนเขาก็ต้องสงสัยแหละ
มันเกิดเหตุเป็นโศกนาฏกรรมขนาดนี้
แล้วโกดังที่ลักลอบมาเก็บพลุประทัดเป็นจำนวนมาก
มันมาตั้งอยู่ใจกลางชุมชนตลาดมูโนะได้ยังไง
แล้วเป็นไปได้เหรอที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะไม่รู้ไม่เห็น
เจ้าของโรงงานเคยถูกดำเนินคดี
แต่ทำไมยังมีโกดังเก็บวัตถุอันตรายแบบนี้ได้อีก
คุณแล้วดูสิสถานที่ในการเก็บพลุเก็บประทัดแบบนี้
มันไม่ใช่สถานที่หรือเป็นโกดังที่ถูกต้องตามกฎหมายเลย
ใบอนุยงอนุญาตก็ไม่มีนะครับ
ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่
เพราะว่าตอนนี้มีคนที่มาลงทะเบียน
ขอรับการช่วยเหลือ หกร้อย กว่ารายแล้วนะนะครับดังนั้น

ขึ้นเบอร์บัญชีให้คุณผู้ชมนะที่ยังสามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
เบอร์บัญชีนะฮะก็คือเอาชื่อบัญชีก่อน
ชื่อบัญชีเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะนะครับ
ธนาคารกรุงไทยสาขานราธิวาส
เลขบัญชีขึ้นหน้าจอแล้วนะฮะ เก้าศูนย์ห้า สาม

ส่วนคนที่ต้องการจะส่งสิ่งของจำเป็นเครื่องใช้ต่างไปช่วยเหลือเนี่ย
ก็ส่งไปได้เพราะว่าที่นราธิวาสเขาจัดเป็นเหมือนหน่วยอำนวยการไว้เลยนะครับ